คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ฮะเพื่อนบ้านกัน
จอดรถขวางทางกันในซอยแถวหมู่บ้านนั่นแหละ

คราวนี้ยิงกันตายนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นนทบุรีนะฮะ
ทีนี้ฝั่งที่ยิงเขาเนี่ยอ้างว่าฝั่งผู้ตายเนี่ย
บุกเข้ามาในบ้านเขาแล้ว ถือขวานมาด้วย ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูนะฮะเพราะว่าเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา
ว่าตกลงแล้วเขาถือขวานเข้าไปเหมือนกับที่ผู้ก่อเหตุบอกหรือเปล่า
นี่เป็นกล้องวงจรปิดของบ้านแถวแถวบ้านหลังเกิดเหตุ

กับเสียงกรีดร้องของผู้คน
นะฮะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมา
ท่านผู้ชมครับคือแม่
จอดรถขวางทางกันก็ยิงกันตายแล้วหรือนี่

นัดนะฮะคืนที่ผ่านมานะครับ
แถวนี้เป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุนี่ที่ตำรวจมานะฮะ

ชั้นล่างเขาเปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่งในหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายวีระประสิทธิ์ทองอายุห้าสิบสี่ปี
เสียชีวิตอยู่ในจุดหน้าร้าน
นี่แล้วมีขวานอยู่ที่มือของเขา

คือทางเจ้าของร้านที่เป็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ย
อ้างว่าผู้ตายเนี่ยเขาเดินเข้ามาในร้านแล้วถือขวานมาด้วย
เขาก็เลยต้องยิงเพื่อป้องกันตัว
แต่เสียงปืนสามนัดใช่ไหม
ป้องกันตัวหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวท่านรอฟังทางตำรวจก็แล้วกันนะครับ
นายวีระนะฮะสภาพศพถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดนะครับ
กระสุนเข้าหน้าอกทะลุหลังหนึ่งนัดชายโครงซ้ายหนึ่งนัดทะลุหลังด้วยนะฮะ
ส่วนอีกหนึ่งนัดเนี่ยมันไปโดนข้างรถกระบะของผู้ตายเขา
เพราะเขามาจอดรถหน้าร้านแล้วก็เดินลงไป
นี่กระบะนะฮะค่ะมือขวานะฮะอันนี้ตามสภาพศพที่เจอในที่เกิดเหตุนะ
มือขวาของผู้ตายเนี่ยกำขวานอยู่
มีรอยกระสุนปืนที่รถหนึ่งนัดนะครับ
ผู้ก่อเหตุที่เป็นมือยิง รอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
ซึ่งก็คือร้านของตัวเองนั่นแหละ
ชื่อนายวิสิตชนะกุล อายุหกสิบห้าปีนะฮะ
คือนายวิสิทธิ์เนี่ย เขาให้การว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ให้การอ้างว่าก่อนเกิดเหตุ ตอนนั้นเขากำลังขนของลงจากรถ
นี่แบบนี้นะฮะเขาจอดรถอยู่นะครับ
ขนของลงจากรถที่หน้าร้านเขา
ผู้ตายขับรถผ่านมาเพื่อจะกลับเข้าบ้าน
แล้วมีปากเสียงกันเพราะผู้ตายเนี่ยมาต่อว่าเขาหาว่าจอดรถขวางทาง
มันเป็นถนนหมู่บ้านที่ไม่ได้กว้างมากนัก
นายวิสิทธิ์ก็ตอบกลับไปบอกเดี๋ยวขนของลงหมดเดี๋ยวเลื่อนให้
ผู้ตายก็แสดงท่าทีไม่ค่อยพอใจ
หลังจากนั้นผ่านไปสักหนึ่งชั่วโมง
ผู้ตายขับรถย้อนมาจอดหน้าร้านเขา
เปิดประตูรถแล้วก็ถือขวานลงจากรถปรีเข้ามาหาเขาในร้าน

หยิบปืนออกมาแล้วยิงใส่ผู้ตายไปสามนัดเพื่อป้องกันตัว
อันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะฮะ
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วย
ลูกสาวของนายวิสิทธิ์ที่เป็นคนยิงนะครับ
บอกว่าพ่อกับผู้ตายคือนายวีระ
ไม่เคยมีปากเสียงอะไรกันมาก่อน
เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่ทั้งคู่เนี่ยมีปัญหากัน
แล้วยืนยันว่าผู้ตายเดินถือขวานเข้ามาในบ้านจริง
พุ่งเข้ามาเนี่ยจะทำร้ายพ่อเธอด้วย

คนตายใช่ไหม พอจอดรถปุ๊บแล้วเกิดอะไรขึ้น
พอจอดรถก็ก็มีเรื่องกันเลยค่ะ มีเรื่องกัน

ต้อง

วันนี้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะฮะลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ

ทางฝั่งของมือยิงเขาบอกผู้ตายถือขวานเข้ามาใช่ไหม
แล้วสภาพศพที่ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยเจอในมือเขามีขวานอยู่มือข้างขวา
นี่นะเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเมื่อคืนนี้
รถกระบะสีบรอนทองของนายวีระขับเข้ามา
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของถนนก่อนที่จะถึงหน้าบ้านของนายวิสิทธิ์คนยิงนะฮะ
ได้ยินเสียงแตรไหม นายวีระนะฮะบีบแตรรถนะครับ ค่ะ
นี่คือการบีบแตรเพื่อให้นายวิสิทธิ์เนี่ยขยับรถ
ที่ว่าเขาจอดอยู่หน้าร้านเขาแล้วมันขวางทางอะ
อ่านะฮะกำลังขนของอยู่
นี่แล้วมีรถเก๋งสีแดงกับจักรยานยนต์ที่ตามหลังมาก็ต้องชะลอเหมือนกัน
เพราะนายนี่เห็นไหมนายวิสิทธิ์เขาขับกระบะสวนออกมา
นี่ฮะนี่รถนายวิสิตนะคนยิงนะ
เขาจอดเอาของลงหน้าร้านอะแล้วนายวีระเขาขับเข้ามาเขาบีบแตรเพื่อให้ขยับรถ
นี่นะฮะเขาก็ต้องขับออกไปแล้วไปกลับรถ
เพื่อเอามาจอดใหม่แล้วต้องย้ายมาจอดฝั่งตรงข้ามหน้าบ้านตัวเอง
กล้องอีกตัวจะได้ยินเสียงนายวีระทะเลาะกับนายวิสิทธิ์นะฮะ
คือทำนองว่าแหมใหญ่อยู่คนเดียวทั้งซอยหรือยังไง เครื่องจอดรถ
อันนี้เป็นเหตุการณ์รอบแรกที่เขามีปัญหากระทบกระทั่งกันนะ
แต่เราไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใครนะฮะ แต่เนี่ยมันมันมีเสียงอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
อันนี้เป็นรอบสองนะฮะ นายวีระผู้ตายจะเห็นว่าเดินลงจากรถเสื้อสีขาวนะครับ
เขาย้อนกลับมาจอดรถหน้าร้านนายวิสิตนะฮะ ค่ะ เดินเข้าไปในร้าน
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นสามนัด อ่า ภาพตรงเนี้ย
คือแหม่เสามันบังพอดีเป็นกล้องวงจรปิดฝั่งตรงข้าม
จะดูซะหน่อยว่าในมือเนี่ยเขาไปมือเปล่าหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานจะผมให้เดี๋ยวผมขอให้เตรียมภาพต้นฉบับเอาไว้หน่อยที่
ตอนที่เรายังไม่ได้ซูมออกมานะแต่ดูภาพซูมก่อนนะเพราะเดี๋ยว
เราจะเห็นว่ารถมันจอดขวางยังไง

แล้วเดี๋ยวถ้าหยุดภาพทันตอนที่

มีขวานไหมไม่ต้องกำหรือแบร์หรอก
ก็อย่างนี้น่าจะพอเห็นว่ามีขวานไหม

มันมีของบางแต่ว่าดูลักษณะแล้วก็มือเขาดูปล่อย
หมายถึงว่าดูไม่มีน้ำหนักที่มือ
เหมือนอาจจะไม่ได้ถืออะไรหรือเปล่า
เอาลองเดินปล่อยภาพไปนะฮะ

เพราะตอนแกว่งเนี่ยถ้ามีขวานด้ามยาวอะ มันต้องเห็นค่ะ
เดี๋ยวขอภาพตอนที่ตำรวจมาตรวจสอบ
แล้วเจอศพของคุณวีระแล้วจะเห็นในมือมีขวาน

ซึ่งขวานด้ามที่อยู่ในมือของคุณวีระ

แต่ผมอยากให้เห็นขวานคือขวานมันด้ามไม่ใช่ด้ามเล็กนะ

เอาเทียบกันขึ้นสองสองสองวินโดเลยได้ไหมคะเนี่ย

ต่อให้ถือมือซ้ายแล้วตอนแกว่งมือ

ญาติของผู้ตายเนี่ยเขาติดใจมาก

อยู่ดีเนี่ยมีขวานอยู่ในมือ

บอกได้ยังไงว่าเขาเดินถือขวานเข้ามาแล้วจะฟัน
จะทำร้ายก็เลยต้องเอาปืนมายิงเพื่อป้องกันตัว
หรือถ้าป้องกันตัวยิงสามนัดแบบนี้เลยเหรอ

หลังจากนั้นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้มาตรงนี้เนี่ย
ก็จะเป็นความชุลมุนวุ่นวายคนวิ่งไปวิ่งมาเสียงเนี่ย

ถามว่าทำไมถึงจอดรถขวาง

ก่อนที่จะเกิดเหตุรอบแรกอะ
ที่ว่าคุณวิสิตนายวิสิตเจ้าของร้านเนี่ยที่เขาจอดรถขนของหน้าร้านอะ แล้วนายวีระ ค่ะ
รถมาต้องบีบแตร นี่ไงเพราะว่ารถมีฝั่งขวาใช่ไหมเห็นไหม แล้วฝั่งซ้ายถ้าขนของสมมุติท่านเนี่ยไม่ใช่รถคุณวีระแต่คือรถคุณวิสิต

แล้วไปกลับรถแล้วมาจอดใหม่ฝั่งตรงข้ามร้านตัวเอง

นี่ไงคำถามที่ว่าทำไมถึงจอดรถ

เพราะพอจอดหน้าร้านตรงนี้มันไม่มีช่องไฟให้ไปได้เลย

อ่านี่แหละฮะ ทีนี้จากกล้องวงจรปิดเนี่ยที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มา
ท่านผู้ชมก็น่าจะเคลียร์แล้วนะว่าจอดรถแบบไหน

เพราะมันจะมีผลต่อรูปคดีเรื่องป้องกันตัวหรือไม่ป้องกันตัว

นี่แหละฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา
กล้องวงจรปิดที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยมันสอดคล้องกับคำบอกเล่าของลูกชายของนายวีระที่เป็นผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่บอกกับคุณระวีการ ว่าขวานที่อยู่ในมือของพ่อเนี่ยมันผิดปกตินะ
ยืนยันว่าพ่อเนี่ยไม่เคยพกขวานที่บ้านไม่มีขวานไม่มีอาวุธแบบนี้ด้วย แล้วลักษณะการก่อเหตุของนายวิสิทธิ์คนยิงเนี่ย ยิงสามนัดแบบนี้ มันป้องกันตัวเหรอ
ผมไม่ทราบว่าจัดฉากหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ว่าให้ลองมองการยิง คนโดนยิง กับคนถ้าถือของไปฟัน ถือของเข้าไปเนี่ย
อย่างน้อยก็ถ้าปุ๊บเสร็จปุ๊บมันต้องแข็งต้องกำ หรือถ้าโดนยิงปุ๊บท่านั้นปุ๊บต้องหงายของต้องกระเด็นออกไปจากตัว
ก็แค่นั้นถ้าแต่ผมผมก็ไม่ไม่พูดว่าอะไรเลยแค่ผมมองว่ามันผิดวิถีเฉยๆมันแปลก แค่นั้น
หลายท่านบอก ตำรวจน่าจะเอาขวานไปตรวจลายนิ้วมือตรวจ ดี เอ็น เอ
ว่ามีของผู้ตายคนเดียวหรือว่ามีลายนิ้วมือของคนอื่นด้วยไหม อ่าก็ไม่รู้ว่าหลักฐานต่างๆตรงนี้นะฮะ
ตำรวจน่าจะเก็บไปหมดแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ลูกชายแล้วก็ภรรยาของนายวีระผู้ตายนะครับ
วันนี้ร้องไห้กันแทบขาดใจนะฮะหลังจากที่รับศพมาเรียบร้อยแล้ว
นี่เป็นช่วงที่สวมถุงเท้ารองเท้า ให้กับผู้ที่เสียชีวิต
ลูกชายก็กอดเท้าพ่อทั้งน้ำตา ค่ะ
ภรรยาของนายวีระบอกกับเรานะครับบอกทำใจไม่ได้จริงกับการสูญเสียในครั้งนี้
ทุกอย่างมันกระทันหันไปหมด แล้วสามีคือเสาหลักของบ้าน
หลังจากนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะใช้ชีวิตต่อยังไง
วันนี้คุณระวีการไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับหน้าบ้านของนายวิสิทธิ์นะฮะ
ที่เป็นร้านขายอาหารตามสั่งด้วยนะครับวันนี้บ้านปิดเงียบนะครับ
เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ย บอกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงปืนสามนัด
แต่ก่อนจะมีเสียงปืนเนี่ยไม่ได้ยินเสียงนะช่วงเขาทะเลาะกัน

แต่ตอนที่รถเข้ามากันเถียงกันไม่รู้
ไม่ได้ยิน ค่ะ เคยเคยมีโอกาสคุยด้วยไหม ในใน
ขายกับข้าวเช้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดูเป็นคนพูดจาดีไหมหรือว่าอัธยาศัยดีไหมหรือว่าเป็นคนโมโหร้าย เขา

โหบางทีเขาก็พูดดีอะ
ทางคดีนะครับตอนนี้ตำรวจบอกว่าได้แจ้งข้อหา
กับนายวิสิทธิ์แล้วนะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมต่อก็คือเรื่องปืนนะครับว่ามี
ทะเบียนถูกต้องหรือไม่นะฮะ เดี๋ยวจะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
พรุ่งนี้จะส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ทุกผู้ชมครับวันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะ ได้ไป เคารพศพ
ของนายวีระด้วยนะครับเพราะว่านายวีระเนี่ย เขาเคยเป็นลูกความ
ของทนายรณรงค์ อ๋อค่ะ ทนายรณรงค์ก็ พูดถึงข้อสังเกตนะฮะ ว่าคดีนี้เนี่ย
มันมีการจัดฉากยัดขวานใส่มือผู้ตายหรือเปล่า
อันหนึ่งที่เรารู้สึกแปลกใจก็คือทำไมผู้ตายเนี่ยมีอาวุธ
อยู่ในมือแล้วก็นอนท่าแปลกๆผมเชื่อว่ามีคนเอาอาวุธมา
วางพรุ่งนี้จะไปค้านการประกันตัวที่ศาลคือคดีนี้นะครับ
ไม่ว่าทางคู่กรณีจะมีเงินมีทองขนาดไหนมันไม่ได้สนใจ
เอาเป็นว่าเรื่องขวานจะถือไปหรือไม่ถือไปนะฮะจะเป็นการจัด
ฉากหรือไม่อย่างไรแต่ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นนะขณะนี้แจ้งข้อ
กับนายวิสิทธิ์เอาไว้แล้วคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แต่ว่าเขาก็ต้องพิสูจน์ให้ชัดเจนนั่นแหละเพราะไม่อย่างนั้นมันจะเป็นการ
ไปแก้ข้อกล่าวหาต่างในชั้นต่างของกระบวนการได้ไงใช่ไหม

ต้องเอาให้ชัดว่าป้องกันตัวหรือไม่ป้องกันตัว

ผู้ตายบุกรุกแบบมีอาวุธหรือว่าเดินเข้าไปเฉยหรืออะไรยังไง